ชัดข่าวเที่ยงช่วงนี้ติดตามการวิเคราะห์นะคะในขีดเส้นใต้เมืองไทย
ก่อนหน้านี้ก็วิเคราะห์วงการตำรวจไปหลายครั้งแล้วนะคะ
วันนี้มาวิเคราะห์ในเรื่องของการปฏิรูปกองทัพกันบ้างนะคะ
ซึ่งกระทรวงกลาโหมมีแผนที่จะปรับลดกำลังพลค่ะ

มีตำแหน่งเกี่ยวกับผู้ทรงคุณวุฒิและผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษของกองทัพ
ทั้งนี้ก็เพื่อให้สอดคล้องนะคะสำหรับการผลิตนักเรียนในร้อยค่ะ
ติดตามการวิเคราะห์จากคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ
ขอบคุณครับคุณดาวครับคุณกอล์ฟครับ

ถอยหลังไปยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาผมจำได้ตอนนั้น
พลเอกวิมลวงวานิช เป็นผู้บัญชาการทหารบกในช่วงปีสามห้า สามหกแถวนั้น
เคยคุยกับท่านท่านเคยเล่าให้ฟังว่า
กองทัพกำลังดำเนินการที่จะปฏิรูป ลดจำนวนกำลังพล
สอดคล้องกับแผนของการพัฒนาประเทศเพราะว่า

ที่แล้วก็เริ่มเห็นสัญญาแล้วว่า
ข้าราชการไทยเรามีมากเกินงานไปหรือเปล่า

งานที่เอกชนใช้คนสิบคนทำได้
พอมาเป็นงานราชการต้องยี่สิบสามสิบคน
งบประมาณที่ใช้เป็นเงินเดือนข้าราชการประจำก็สูงขึ้นมาทุกปี
งบประจำมากขึ้นแต่งบที่จะนำไปพัฒนาประเทศ
น้อยลงเพราะเรามีงบประมาณจำกัด
ประเทศในขณะนั้นก็เลยวางแผนกันว่า
ต้องลดจำนวนค่าราชการให้น้อยลง
ลดไม่ได้ที่จะรับมาใหม่ก็ต้องรับให้น้อยลง
ไม่รับทดแทนคนที่พ้นหน้าที่ไป
อันนี้ก็เป็นแนวทางปฏิบัติกันมาตลอด
มาถึงเรื่องในกองทัพ
เพราะเอิญว่า เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ไม่ใช่อาทิตย์แล้วเมื่อวานซืนนี่แหละ
ที่กตรเขาประชุมกันแล้วก็มีการเสนอแผน
ปรับลดตำแหน่งระดับพลตำรวจเอก

ปรับลด ตำแหน่งพลตำรวจโท
ผู้ช่วยผบตรสบแปดด้วย
ก็เลยวันนี้ก็มีข่าวตามมา

ท่านดูลองดูพาดหัวข่าววันนี้
เพราะมันเป็นเรื่องของทหารปฏิรูปกลาโหม
สภากลาโหมหนุนลดนายพล
อันนี้เป็นข่าวที่น่าจะตื่นเต้น
และควรจะได้รับการขานรับพอสมควร
เพราะว่านี่เป็นเรื่องที่ทหารเขาลุกขึ้นมาเอง
ข่าวนี้มาจาก พลตรีคงชีพ ตันตระวานิช

ท่านบอกว่าเพื่อจะรองรับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี
โดยการปรับระบบงานด้านกำลังพล
ซึ่งปัจจุบันกระทรวงกลาโหม
ประสบปัญหาความคับคั่งของกำลังพลในชั้นยศสูง
ขีดเส้นใต้ว่าชั้นยศสูงนะครับ
จึงต้องปรับรถใหม่ให้มีขนาดที่เหมาะสม
ส่วนแรกเนี่ยจะปรับลดกำลังพลในตำแหน่งผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษ
กับผู้ทรงคุณวุฒิเฉยก่อน
นายทหารปฏิบัติการ อันนี้จะให้ลดลงมา
ร้อยละ สองจุดห้า ต่อปี
แล้วก็ไม่ใช่เพิ่งทำนะฮะได้เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปีห้าหนึ่ง
เป้าหมายก็คือว่าจะสิ้นสุดในปี เจ็ดหนึ่ง
ปีเนี่ยตั้งเป้าไว้ว่า
ต้องลดกำลังพลส่วนนี้ให้ได้ครึ่งหนึ่ง

ท่านบอกว่าในปีห้าหนึ่งเนี่ย
มีนายทหารระดับพลตรีพลโทพลเอก
ในตำแหน่งผู้ทรงคุณวุฒิ
และผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษทั้งหมด

โอ้โหผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ย
ทำอะไรกันไม่รู้ครับเจ็ดร้อยหกสิบแปดคน

จากเจ็ดร้อยหกสิบแปดคนเนี่ย
จะเหลือสามร้อยแปดสิบสี่คน
เหมือนกับนายทหารชั้นยศพันเอกพิเศษ
พันเอกพิเศษนี่กำลังจะไต่ขึ้นไปเป็นพลตรี
ในตำแหน่งนายทหารปฏิบัติการ

อันนี้ตั้งแต่ปีห้าหนึ่ง
ปรากฏว่าตอนนั้นมีตั้ง สองพันหกร้อยเก้าสิบแปด คน
ปีเจ็ดหนึ่ง ให้เหลือ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเก้า คน

การลดจำนวนนายพลโดยลดอัตรา
ผู้ทรงคุณวุฒิและผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษ
จะเริ่มค่อยดำเนินการต่อ
เพราะที่ผ่านมาก็เริ่มทำมาแล้วตั้งแต่ปี
อันนี้ก็จะไปสอดคล้องกับการผลิตนักเรียน

ทุกเหล่าทัพเป็นลำดับด้วย
ฉะนั้นนี่ถือว่าเป็นข่าวดีครับ
ที่ทหารลุกขึ้นมา ปฏิรูปกำลังพลของทหารเอง
ก่อนหน้านี้ข้าราชการพลเรือนเขาก็ดำเนินการไปก่อนแล้ว

แต่ว่า ลดกำลังพล ระดับนายพลลงมานั่นก็ถูกแล้ว
เพราะว่า ผมเคยบอกว่า เวลาเขาพูดกันถึงเรื่อง
นายพลประเทศไทยเนี่ย
เขาบอกกองทัพไทยน่าจะมีเป็นประเทศที่มีนายพลมากที่สุด
เข้าไปเถอะเขาบอกเอาก้อนหินปลาปลาเข้าไปในกลุ่มทหาร
ปลาเข้าไปสามก้อนต้องเจอหัวนายพลก้อนหนึ่ง
เพราะว่านายพลเยอะ และพลตำรวจพลเอกนี่ก็เยอะ

แล้วไม่มีใครกล้าไปแตะต้อง
ในสมัยก่อนสภาไปเที่ยวตัดงบต้นงดหนี้
ไปเที่ยวตัดกำลังพลโน่นกำลังพลนี่
แต่พอถึงทหาร คณะกรรมธิการไม่อยากยุ่งเท่าไหร่
แต่คราวนี้ทหารเขาลุกขึ้นมา ปฏิรูปตัวเขาเอง

เขาลุกขึ้นมาปฏิรูปตัวเขาเองในช่วงนี้ด้วย

ตำรวจระดับพลตำรวจเอกก็ลดลงไปเยอะ
ทหารยศพลเอก ผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษ
ผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ย ก็ลดลงไปเยอะ
จริงตำแหน่งเหล่านี้เวลาเขาจะ เขาจะลงโทษใคร
เขาก็ย้ายไปไว้ตรงนี้ เป็นผู้ทรงคุณวุฒิไปกินตำแหน่งพลเอก
เป็นที่รองรับของ ตำแหน่งเวลาตำแหน่งหลักพลโท
เวลาจะย้ายไปก็ไม่รู้จะไว้ตรงไหน
อ้าวผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษ ก็เป็นยศพลเอก แล้วก็รอเกษียณ
สุดท้ายขึ้นมามันเยอะแยะตั้งไม่รู้กี่ร้อยคน
อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีต้องให้กำลังใจทหารก็ครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นข่าววันนี้แม่
ใครที่ดื่มเหล้าดื่มไวน์ เขารู้กันมาพอสมควรแล้วล่ะว่า
เวลาไปสั่งวายสั่งเหล้าในสถานบันเทิงเนี่ยมีคนบอกว่า
ของปลอมเยอะนะไอ้ไหว้ดังเหล้าดังเนี่ย
มันปลอมดีนักแล้วกระบวนการปลอมเนี่ยแนบเนียนมาก
ปลอมไปซื้อเหล้าของแท้มาร้อยกว่าบาทแล้วมาแต่งสีแต่งกลิ่น
ใส่ขวด ปิดฝาขวดอย่างดีใส่ลังแพ็คออกมาอย่างดี
เวลาไปส่ง ไปส่งร้านค้าไปส่งสถานบริการโอ้ยแกะกล่องใหม่เลยครับ
ดูไม่ออกเลยล่ะระหว่างของจริงของปลอมดูจากภายนอกไม่ออก
ทำเนียนมาก มืออาชีพจริงๆคนเขาก็เตือนมาเยอะ
แล้ววันนี้ที่เป็นข่าวขึ้นมาอีกทีเพราะว่าอย่างนี้ครับ
มีข่าวมาว่า อธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญา
คุณนันทวันสกุลตนาค ท่านบอกว่า

ได้มีกฎหมายฉบับหนึ่งคลอดออกมา
เป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยเฉพาะ

เป็นกฎหมายที่จะเพิ่มโทษคือของเดิมเนี่ยมีกฎแล้วกฎหมายฉบับนี้
ของเดิมเนี่ยโทษมันจิ๊บจ้อยมาก เช่น ถ้าจับได้เนี่ยโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี
ปรับไม่เกิน สองพัน บาท แล้วก็ยอมความกันได้ด้วย
พอเจอขึ้นมาปั๊บยอมความกันก็ปรับกันไม่เท่าไหร่หรอกครับ
แล้วก็ไปทำต่อ ทีนี้พรบที่ประกาศใช้เมื่อวานนี่สิ
ชื่อว่าพรบเครื่องหมายการค้าฉบับที่สาม อันนี้แหละโทษหนักครับ
หนักยังไงล่ะฮะนี่ลองดู ถ้าจำคุกไม่เกินสี่ปี
ปรับไม่เกินสี่แสนของเดิมจำคุกหนึ่งปีปรับ สองพัน
นี่จำคุกไม่เกินสี่ปีปรับไม่เกินสี่แสนหรือทั้งจำทั้งปรับ
ของเดิมยอมความได้ของใหม่ยอมความกันไม่ได้
ฉะนั้น แล้วแล้วท่านอธิบดีท่านบอกเองนะผมไม่ได้พูดนะเรื่องยี่ห้อเหล้าเนี่ย
ท่านบอกเองว่าในท้องตลาดที่ปลอมกันมาก
ฉะนั้นบรรดาคอเหล้าคอวายทั้งหลายก็ดูดีๆก็แล้วกันครับ
เพราะมันปลอม ร้านใหญ่ๆยังขายของปลอมเลยครับ
แล้วมันปลอมมาจากชายแดนปลอมจากไหนก็ไม่รู้
บางคนบอกว่าบริษัทมันปลอมเองหรือเปล่า
ทำไมมันถึงทั้งกล่องทั้งขวดเหมือนเด๊ะ
เหมือนกับไม่ได้แกะว่าอย่างนั้นอะไรต่ออะไรมาเรียบร้อย
อธิบดีบอกว่าสามยี่ห้อเนี่ยปลอมมากกว่าเถื่อน
น้ำมันเครื่องก็ปลอมครับ แชมพูสระผมยี่ห้อดังๆที่ขายมากๆก็ปลอมครับ
เออเอาสิ ฉะนั้นเมื่อวานนี้พรบฉบับนี้ออกมา
พรบเครื่องหมายการค้าฉบับที่สามออกมา
ถือว่าเป็นข่าวดีแต่ ยาแรงออกมาแล้ว
มีกระบองแล้วจะกล้าใช้กระบองกันหรือเปล่า
นี่เป็นคำถามที่ถามไปถึงเจ้าหน้าที่ทั้งหลายครับ
แหมเวลาจะออกกฎหมายเนี่ยพยายามจะขอกฎหมายให้มันรุนแรง
แต่กฎหมายออกไปแล้ว ท่านก็ไม่เอาไปบังคับใช้
ไปใช้กันเหยาะแยะอันนี้เสียเวลาออกกฎหมาย
ฉะนั้นกฎหมายมีโทษแรงยักษ์มีกระบองแล้ว
เอาไปตีหัวให้ถูกที่ก็แล้วกันนี่คือขีดเส้นใต้วันนี้ครับ
จากความจริงจังในการบังคับใช้กฎหมาย

ปกติก็เกิดผลเสียกับร่างกายอยู่แล้ว

ใช่ค่ะ อันนี้เราควรจะเริ่มที่เราไหมคะคุณ
ไม่รู้คือไม่ปลอมนี่ก็แย่อยู่แล้วนะ
เจอของปลอมเข้าไปอีกเนี่ยมันยิ่งหนัก
แต่บางทีมืดเมาก็ไม่รู้ว่าของจริงของปลอมเหมือนกัน

คุณเอามาวางส่องไฟนี่คุณยังดูไม่ออกเลย ค่ะ
ศิลปะการปลอมนี่เนียนเป๊ะเลยล่ะ
แล้วพอเมาเมาขึ้นมาปลอมจริงดูไม่รู้หรอกกินซัด